ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่คนหนึ่งนะฮะอยู่ที่อุดรธานี
ได้โพสต์เรื่องราวของลูกน้อยวัยสิบเดือน
เพื่อจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็แจ้งเตือนกันไว้ด้วย
ลูกวัยสิบเดือนท้องเสียนะอาเจียนมีไข้
พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กุมภาวะปี
จันทร์ยี่สิบสามธันวาคมหมอก็ให้นอนโรงพยาบาล
ต้องให้น้ำเกลือก็สลับกันดูแม่มั่งตามั่งพี่สาวมั่งนะครับ

ทั้งแม่ทั้งตาและพี่สาวของเด็กเนี่ยบอกว่า
ไอ้เครื่องที่เป็นเครื่องใส่น้ำเกลือของเด็กเนี่ยมันดังตลอดเวลา
ก็เรียกพยาบาลมาดูดูก็ดูแล้วก็ยังดังอีกเนี่ยฮะ
ไปไปมามาเกิดแผลแบบนี้ที่ข้อมือของเด็กเลยฮะ
ข้างที่จิ้มสายน้ำเกลือเข้าไปนะครับ
เป็นแผลคล้ายรอยไหม้นะครับ
แขนบวมใหญ่เหมือนกับเราเป่าลูกโป่งเข้าไปนะครับอ่า
ก็เนี่ยฮะก็ต้องแจ้งทางโรงพยาบาลนะครับ
สุดท้ายแล้วนะฮะคุณแม่ก็เลยโพสต์เรื่องราวเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวฟังแม่หน่อยนะฮะ
พยาบาลก็เดินมาดู คุณแม่ก็ไม่ยังไม่พูดอะไรแล้วเพราะเราตก
ใจเรื่องลูกเราอยู่ ก็เดินมาแล้วไม่พูดอะไร ก็เลยเดินออกจากห้อง ก็เลยมองหน้ากันอะไร แล้วก็เดินเข้ามาใหม่พร้อมไอ้เนี่ย

คุณหมอแต่ละคนก็อย่างนี้

คุณแม่แค่น้ำเกลือไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วแขนน้องก็ยุบแขนน้องตรงเนี้ยตรงข้อมือตรงเนี้ยช้ำช้ำมากเลยช้ำเหมือนกับผิวพวกคนแบบว่าผิวเสียแล้วไง ครับ ท้องเสียอาเจียนมีไข้อะไรพวกนี้ก็
แต่ทีนี้แผลที่ข้อมือของลูกเนี่ยพอออกมาเนี่ย

เห็นแบบนี้ก็เป็นห่วงนะครับก็โพสต์ลงในโซเชียล

เครื่องให้น้ำเกลือช็อตก็เลยทำให้แขนน้องเป็นแบบนี้
แล้วทางโรงพยาบาลก็เห็นโพสต์ก็เลยส่งข้อความมา

แม่ก็บอกไปว่ายังไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรใครเลยนะทำไมต้องขู่กันด้วย
แต่สุดท้ายแล้วทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวก็จะชดใช้ความเสียหายให้
แต่ตอนนี้อาการทั้งหมดของเด็กดีขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงนะคะโรงพยาบาลกุมภาวาปีค่ะ
แจ้งไปแล้วครั้งหนึ่งสี่มกราคมแล้วก็ครั้งนี้ก็โพสต์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครั้งที่สองนะคะบอกว่าอยากจะให้ฟังข้อมูลทางฝั่งโรงพยาบาลบ้าง
กรณีนี้คือน้ำเกลือรั่วค่ะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดอักเสบ
ที่เห็นว่าโอ้โหแผลมันใหญ่ก็เพราะว่าน้ำเกลือที่น้องได้เนี่ยมีน้ำตาลผสมด้วย
คือน้องกินอะไรไม่ได้ถ่ายมาเป็นสิบวันแล้ว
ก็เลยมีน้ำเกลือที่มีน้ำตาลผสมพอมันรั่วเนี่ย
ก็เลยเป็นแผลมากกว่าน้ำเกลือปกตินะคะ
เกลือที่รั่วอยู่ในระดับผิวหนังเนื้อยังไม่ตายนะคะ
โรงพยาบาลดูแลให้ทำแผลให้ป้องกันการติดเชื้อและตอนนี้หายดีแล้ว
ขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็เรื่องพฤติกรรมของทางโรงพยาบาลที่มีพฤติกรรมไม่ดีหรือเปล่า
ญาติของน้องไม่พอใจเนี่ยก็ขอน้องรับแล้วก็ขอโทษ
นักข่าวก็ติดต่อไปทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ชี้แจงแบบชัดอีกรอบหนึ่งดีไหม
บางทีเครื่องหมายเครื่องมือพวกนี้มันดังตื๊ดตาดอะไรพวกนี้เราก็ไม่รู้หรอก
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูนั่นแหละ จริงค่ะ